บ้านบุเป็นชุมชนริมคลองบางกอกน้อยฝั่งใต้เป็นย่านที่ทำขันลงหินหรือขันบุมาแต่โบราณ
นับแต่มีการตั้งราชธานี โดยขันลงหินบ้านบุนี้มีชื่อเสียงจากคุณสมบัติเฉพาะตัว
ด้วยเนื้อภาชนะที่เหนียวแข็งแกร่งมีผิวสีสุขใสเป็นเงางามมีน้ำหนัก
มีผิวสัมผัสที่เย็น ยิ่งเมื่อใช้ใส่น้ำเย็นก็จะรักษาอุณหภูมิของน้ำไว้ได้นาน
และมีเอกลักษณ์เฉพาะของบ้านบุด้วยการฉลุลวดลายไทย การบุหรือการตีให้เข้ารูปนี้
ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญแม่นยำและความประนีตซึ่งชาวบ้านบุยังคงยึดถือกรรมวิธีโบราณ
ที่เป็นหัวใจหลักของการทำขันลงหินในแบบฉบับของบ้านบุ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน